ไปกันที่อีกหนึ่งสาวสวยสุดเซ็กซี่อย่างเมเปิ้ลแม็กซิมกันบ้าง
ออกมาโวยเลยค่ะเพราะว่าเธอเนี่ยโดนโรคจิต
ไม่เท่านั้นนะคะมีขอให้เธอไปเป็นเมีย
จะให้ค่าตัวจะให้อะไรยังไงก็ว่ากันไป
ล่าสุดเลยนะคะเธอก็มาอัปเดตแบบว่าเฮ้ย
โรคจิตรายนี้เริ่มซาซาไปบ้างแล้วนะ
แต่มีขาจรมาก่อกวนอีก

ก็มีงานละครบ้างเช่นเดียวกันกับงานเซ็กซี่แหละ
ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะรับงานเซ็กซี่ค่ะ
นิ่งไปแล้วนิ่งไปแล้วเพราะว่าออกตัวแรง
มันก็มีอีกคนอื่นมีคนอื่นมาบ้างแต่ไม่รุนแรง
คอมเมนต์มาถ้าเกิดว่าคนอื่นเจออย่างนี้ก็
ขอให้ไปแจ้งความดีกว่าเปิ้ลว่ากันไว้ก่อน
เกิดเป็นสาวเซ็กซี่ก็หนักอกหนักใจเป็นธรรมดา
เพราะว่าแต่ละคอมเมนต์แต่ละแมสเซจที่ส่งกันมา
โอ้โหมีแบบลวนลามอะไรต่างเกิดขึ้นก็เห็นอกเห็นใจเธอเหมือนกันนะ

จาลงแล้วคือแต่ละคนก็ไม่รู้หน้าไม่รู้ใจไม่รู้ว่าเป็นใครเลยด้วยซ้ำ